คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องของลุงพลกันหน่อย
ปฏิเสธไม่ได้จริงว่าณตอนนี้

คือหลายคนไปพุ่งเป้าเรื่องว่า
ตกลงแล้วเรื่องลุกป่าสงวนต่างนานา
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยซื้อขายไหม

ให้ตกทอดแก่ทายาทให้ทำที่อยู่อาศัยและการเกษตร
ใช่ซึ่งลุงพลเองเขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้ไม่ได้ซื้อมามันเป็นการให้ด้วยเสน่หาต่างนานา
รวมถึงประเด็นเรื่องการสร้างวังพญานาคที่มันลุกล้ำที่ป่า
เขาบอกว่าเขาเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนนึง
เขาไม่มีความรู้เรื่องนี้เขาไม่รู้กฎหมาย
คุณผู้ชมเอาจริงนะอะไรที่มันอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย

ใช่ค่ะก็เลยมีคนไปดูคลิปเก่า
สมัยที่ยูทูบเบอร์ไปถ่ายทำลุงพลนะคะ
แล้วก็พูดถึงที่ดินตรงนี้พูดถึงการก่อสร้างวังพญานาคตรงนี้
คุณผู้ชมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ย
มันก็ดำเนินมาจากการที่ลุงพลเนี่ยถูกเหมือนกับว่า
เรียกร้องให้ได้รับการตรวจสอบในเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนต่างนานา
มาจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ
คือนายอัจฉริยะเนี่ยจริงเขาก็ตามติดเรื่องคดีของน้องชมพู่มาตั้งแต่เริ่มเหมือนกัน
เคยมีประเด็นกับลุงพลด้วยเรื่องที่เหมือนมีการไลฟ์ข้อมูลเรื่องนี้
ลุงพลก็เลยไปฟ้องหมินประมาทนายอัจฉริยะเอาไว้

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนนายอัจฉริยะก็ตามสืบคดีเรื่องนี้มาเรื่อย
แล้วก็เนี่ยมาจนถึงเรื่องวังพญานาคเรื่องลุกป่า

ที่บอกว่าไปร่วมกันฟอกเงินมีพระอาจารย์พลเจ้าอาวาสวัดดานพระอินทร์
เป็นผู้ร่วมเหมือนกับว่าสนับสนุนหรือว่าร่วมฟอกเงินด้วยอะไรแบบนี้
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราได้คุยกับพระอาจารย์พล
แล้วพระอาจารย์พลบอกว่าที่นายอัจฉริยธรรมอะ
คือการแก้แค้นล้วนจากการที่ลุงพลไปฟ้องหมินประมาทเอาไว้
เรื่องนี้เนี่ยอัจฉริยะเลยขอชี้แจงบ้างนะคะบอกว่า
เปล่าเลยไม่ใช่ความแค้นแต่ฟ้องตามหลักฐานที่เห็น
รวมถึงวันนี้ค่ะนายอัจฉริยะไปแจ้งความเพิ่มนะคะ
แต่ไม่ได้แจ้งความกับลุงพลนะไปแจ้งความกับนายจักรี
ซึ่งเป็นเจ้าของเพจจักรีแบ่งปันรอยยิ้ม
แจ้งความเอาผิดเรื่องเอาข้อความอันเป็นเท็จไปโพสต์
ทำให้นายอัจฉริยะเสียหายค่ะ นายจักรีคนนี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะคะ
เป็นคนที่แม่ของน้องชมพู่แล้วก็ณแตน้าของน้องชมพู่เคยไปแจ้งความจับเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีการโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทแม่น้องชมพู่

นายอัจฉริยะก็เลยตัดสินใจไปฟ้องเรื่องนี้ด้วย
แล้วก็ขอชี้แจงด้วยเรื่องที่บอกว่า เป็นการ ฟ้องลุง พลเพื่อแก้ แค้นเขา บอก ไม่เป็นความจริงเลยค่ะ พ่อเฮาน่ะลูกตายก็พอแห้งแล้ว โต บ่รู้ โตบ่รู้ ข้อมูลหยังเลยมาเหยียบย่ำพวกเฮาซ้ำเติม คือเมื่อวานผมเห็นแล้วนะที่เขาให้สัมภาษณ์ไทยรัฐนะ
คือเรื่องแรกก่อนเลยคือ ที่เราแจ้งความเขาเนี่ยในกล่าวโทษเนี่ยว่าเขา
ร่วมกันบุกรุกป่าสงวนเนี่ยเนื่องจากว่ามีคลิปหลักฐานเนี่ยนะครับเขาเป็นคนพูดเองภาพและเสียง

กฎหมายกับนายชัยพลเนี่ยเนื่องจากว่ามีการตัดไม้เนี่ยทำลายป่าเนี่ยจำนวนมากนะครับอย่างสภาพที่เห็นตามคลิปคลิปที่ยูทูบเบอร์มีการถ่าย
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำเนี่ยเราทำตามตามภาพและเสียงวีดีโอนะครับ
ของยูทูบเบอร์ที่คุณที่คุณเป็นผู้สนับสนุนเท่านั้นเอง

กับพวกมีพฤติกรรมเข้าข่ายฟอกเงิน
จากการรับบริจาคเงินเพื่อสร้างพญานาค
รวมแล้วจำนวนเงินค่อนข้างสูงและนี่ค่ะ
นายอัจฉริยะบอกว่ามีหลักฐานเส้นทางการเงินเรียบร้อยแล้วนะ ค่ะ
ในการ รับบริจาคเงินของการมาสร้างพญานาคก็ดี
แล้วก็ผ่านลูกสะพ้ายของของ นางลำคนหนึ่ง นะครับ
ซึ่งมีเงินเงินผ่องถ่ายเนี่ยจำนวนมาก
ซึ่งเราทราบแล้วว่าเงินเข้าบัญชีของของคนไหนนะครับ
แล้วก็นางลำคนไหนอะไรอย่างนี้นะครับ
โดยเฉพาะมีหน้าม้าในการจัดฉากที่เอานางลำมาลำอ้างว่าถูกหวยเนี่ย

อย่างที่ทราบกันโดยทั่วไป
เบื้องต้นนะคะนายอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการขอให้ดำเนินคดีลุงพล
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนอีก
เพราะเห็นว่าเริ่มมีคนที่บริจาคเงินให้กับลุงพล
เริ่มติดต่อมาทางนายอัจฉริยะว่าเออไม่แน่ใจแล้วล่ะว่าเงินที่บริจาคไป
มันถูกใช้ตามจุดประสงค์ตอนแรกที่ขอรับบริจาคไว้ไหม
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูเรื่องที่เป็นประเด็นหลัก
สำหรับสิ่งที่เราเล่ามาทั้งหมดประเด็นหลักคือคดีของน้องชมพู่ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ
บอกว่าเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
ก็ได้มีการประมวลผลเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้
เครื่องจับเท็จเนี่ยมันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
เป็นเพียงส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดทางคดี
ไม่ได้หมายความว่าเครื่องจับเท็จออกมาเป็นอย่างไร

ท่านผอบตรก็บอกว่ายังไม่ปิดประตู
ในเรื่องของการนำพยานเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่ม

มันก็เลยมีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่า
อาจจะมีการนำพยาน

ท่านก็บอกว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่ประสานมานะคะ

ช่วงค่ำลงไปช่วยตามหา

เห็นพ่อแม่ของน้องชมพู่ที่บ้านด้วย
ส่วนวันที่พบร่างของน้องชมพู่
พระสมบัติบอกว่าไม่ได้อยู่บ้านกกอกนะคะ

ถามกี่ครั้งก็จะเล่าให้ฟังแบบนี้

ถ้าถามอีกกี่ครั้งก็จะตอบเหมือนเดิม

พฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ย
อยู่บ้านเก้าโมงถึงสิบโมง

ก็ไปช่วยตามหาน้องชมพู่กับชาวบ้าน
แล้วก็เดินไปถึงที่บริเวณห้วยบุ่ง

น้องชมพู่ขึ้นมาได้เองไหมเนี่ย

ไม่ใช่ต้องมีคนพาน้องชมพู่
ขึ้นมาบนภูเหล็กไฟแน่นอน ครับก็มีความยินดีครับก็จะไป ถ้าตำรวจอยากจะเอาผม เช่นจะเอาผมไปผมก็ยินดีไปครับ แล้วส่วนเรื่องการให้ข้อมูลก็ยังเป็นยังไง ครับก็ก็เหมือนเดิมครับขึ้นไปก็มันมีหน้าหน้าผาแล้วก็มีมีถ้ำตรงหน้าตรงหน้าผาแล้วก็ขึ้นเขาก็มีอ่างน้ำ
ก็ขึ้นถึงสุดผมก็พูดขึ้นว่า
ถ้าเด็กจะมาเนี่ยมาได้ไหมนะ
คนเดียวนะ

ทีนี้ค่ะป้าถอนค่ะ

ตอบเหมือนที่เคยตอบตำรวจไปก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะเรื่องไทม์ไลน์ของลุงพลและป้าแตน

ที่คนแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะ
แม่น้องชมพู่โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวภาพของน้องชมพู่อะค่ะ
ภาพนี้ค่ะแม่โพสต์แล้วก็มีข้อความบอกว่า
บตาน้องสิ ยังรักน้องอยู่หรือเปล่า
วันที่สิบเอ็ดทั้งวันน้องยังไม่ตายนะ
น้องอยากกลับบ้านน้องกลัวคิดถึงพ่อแม่คิดถึงพี่ดิ้ง
หิวนมเปรี้ยวแล้วอยากนอนกอดผ้านุ่มแล้ว
อยากดูการ์ตูนแล้วทำไมไม่พาน้องกลับบ้าน
ตอบน้องหน่อย มองตาน้องหน่อย รักกันทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
นี่เรียกว่ารักเหรอ ที่บ้านความรักมันไม่ใช่แบบนี้
ทีมข่าวก็ถามแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ทำไมแม่โพสต์ภาพน้องชมพู่โพสต์ข้อความเหมือนมีนัยยะอะไรบางอย่าง
แม่บอกว่าก็โพสต์ด้วยความคิดถึงอะนะ
แล้วก็โกรธแค้นคนร้ายด้วยว่าทำไมถึงมาทำกับลูกแม่แบบนี้

เชื่อว่าคนร้ายจะต้องได้รับกรรมแน่นอน
คือตำรวจก็ยืนยันนะคะว่ายังไงก็จะเดินหน้านะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้าเกินกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
คือเกินกว่าแผนเดิม ที่วางเอาไว้นะคะก็คือจะเดินหน้าต่อไปเรื่อยใช่ค่ะ
กว่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่